ค่ะไปดูที่จังหวัดปราจีนกันบุรีกันบ้างเพราะที่นั่นมีเต่าเผือก
ปราจีนบุรีมีเต่าเผือก เต่าเผือก
เต่าเผือกตัวนี้ให้สังเกตที่กระดองนะคะคุณผู้ชม
มีอะไรให้คุณผู้ชมจับตาดูด้วยค่ะ

เต่าเผือกตัวนี้มีอะไรเดี๋ยวให้คุณผู้ชมค่อยสังเกตกันไป
ว่ากันว่านอกจากสีที่มันค่อนข้างซีด ดูค่อนข้างแบบไม่ค่อยเหมือนเต่าทั่วไปที่กระดองจะสีเข้มๆใช่ไหม
อันนี้สีมันจะซี่เขาก็เลยเรียกว่าเต่าเผือก
จากสีแล้วคุณดูลายค่ะ ลวดลายของมันนะมันเป็นลักษณะคล้ายกับอะไร

รูปพระสมเด็จวัดระคัง
ซึ่งเจ้าของเต่าตัวนี้นะคะบอกว่าเลี้ยงมันเอาไว้ที่เบาะซีเมนข้างสารพระภูมิ
อยู่ที่บ้านพักเลขที่ ยี่สิบแปด หมู่สี่ตำบลหนองแก้วอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี
ปีค่ะเล่าให้นักข่าวฟังว่าเมื่อสองปีก่อนเนี่ยเต่าเผือกตัวเนี้ยมันคลานออกมาจากป่าคลานมาคลานมาเข้ามาที่บริเวณบ้านแล้วก็มาหยุดนิ่งอยู่นานเลยนะคะหยุดอยู่ตรงศาลพระภูมินี่แหละ หยุดไม่ไปไหนอะ
คุณลุงแสวงเห็นว่าเออแปลกดีมันสีแปลกด้วยแล้วมันก็มาหยุดตรงนี้นานก็เลยคิดว่าเต่าตัวนี้มันคงอยากจะให้เราช่วยเหลือ
ก็เลยเอาพวกผลไม้ให้มันกินผลไม้ทั้งแตงโมทั้งมะละกอให้มันกิน

เพิ่มความสดชื่นแต่ทีนี้เต่าส่วนใหญ่มันจะกินพวกผักถูกไหม
คุณลุงแสวงบอกแต่ว่าให้ผักมันไม่ยอมกินนะ

ก็ว่าแปลกและแปลกคูณสองแล้วนะคะ
แล้วที่ผ่านมาก็มีชาวบ้านที่ทราบข่าวนะแวะมาที่บ้านคุณลุงแสวงเพื่อขอโชคลาภ
อุ้ยยิ่งแปลกอย่างนั้นเต่าเป็นสีขาวแล้ว
เออเพราะว่าทาแป้งเข้าไปแบบนี้
ราะห์ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักของเต่าลวดลายบนกระดองเต่าเลขที่บ้านของคุณลุงแสวงหรืออายุของลุงแสวงเห็นไหมมันมีข้อมูล
หลายอย่างจากเต่าตัวนี้ตัวเดียวเลย เอาสักทางหนึ่งได้ไหมมันหลายทางเกินไป งงไปหมดแล้วเนี่ย เออ แล้วแต่ถนัด เอาแค่เต่าพอไหม อายุของเจ้าของบ้านไว้ก่อน แล้วแต่ละกันเพราะว่า
พูดถึงเต่ามันก็วิเคราะห์กันไปได้หลายแบบ
แต่ที่สำคัญคือเต่าเขาก็เชื่อว่าเป็นสัตว์นำโชค